ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายเสรีสุวรรณภานนท์
สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา
ต้องกราบเรียนท่านประธาน สองสามประเด็นสองสามเรื่องนะครับ
ของการที่กำลังพิจารณาในเรื่อง
ในเรื่องร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังจะเข้าวาระ โดยมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
วินิจฉัยออกมา แต่ก่อน ที่จะ พูดถึง เนื้อหา
ของคำวิจัยสารรัฐธรรมนูญนั้นนะครับ
ต้องกลับเรียนท่านประธานครับ ว่าผมเป็นสมาชิกวุฒิสภา
แต่ด้วยเหตุที่ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคก้าวไกล ได้พูดพาดพิง ถึงสมาชิกวุฒิสภา
ประโยค หลายคำพูด
พูดไปในเชิงพาดพิงดูหมิ่น พูดไปในเชิงที่มาของสมาชิกวุฒิสภา
ว่ามาทำหน้าที่โดยการแต่งตั้งของคอสช.
ที่มีการยึดอำนาจมา ต้องกลับเรียนท่านประธานครับ
ว่าสิ่งที่พูดเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันน่าจะจบ ได้แล้ว
ต้องกราบเรียนว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล
ส่วนใหญ่ ที่ผมได้พบได้พูดคุยก็มีนิสัยดี
มีพฤติกรรมมีการแสดงออกที่ดี ไม่ก้าวร้าว
ไม่ใช้ถ้อยคำพูดในการดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่น ผมว่าส่วนใหญ่ของสสพรรคก้าวไกลเป็นคนดีนะครับ
แต่ก็มีบางคนเนี่ยแหละครับ ที่พูดให้ร้ายสวอยู่ตลอดเวลา
สองปีที่ผ่านมา พูดซ้ำพูดซากอยู่ลักษณะเช่นนี้
ซึ่งผมเข้าใจครับท่านประธาน ว่าท่านต้องการที่จะทำให้ตัวเด่นเป็นผู้นำในพรรค
เลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยจะได้อยู่ในบัญชีระดับต้นๆนะครับ ท่านสมชายท่านเสรีครับ
ท่านประธานครับประท้วงครับ ให้ให้โต้ตอบได้ในบางประเด็นที่มีการพาดพิง
แต่อย่าไปไกลถึงขนาดนั้นเลยครับ ผมผมถูกพาดพิงอะท่านประธานเอ่อ
แต่ว่าไม่ได้ระบุชื่อแล้วก็หนึ่งสองก็ผมก็จะฟังนะครับ
ผมก็คุณธีรชัยละเป็นคนที่พูดในลักษณะไม่ค่อยสุภาพกับสว
แต่ว่าท่านเสรีก็ได้ไปส่วนหนึ่งแต่ถึงขนาดไปบอกว่าเขาหวังผลเพื่อเที่ยวหน้า
จะได้อยู่บัญชีรายชื่อรู้มากไปหน่อยแล้วครับผมว่าเอา
อย่าไปไกลถึงขนาดนั้นเลยครับไม่งั้นจะมีปัญหาตามมา
พอมีผู้ประท้วง ความประสงค์วันนี้คือระดมความคิด
ผมใช้คำของท่านมาชิกที่ว่าเราต้องช่วยกันคิด
เพื่อหาทางออกให้บ้านเมืองไม่ใช่คิดเพื่อสร้างปัญหากับบ้านเมืองครับ

กรุณาอย่าไปไปไกลถึงขนาดนั้นไปต่อว่าเขาถึงขนาดนั้นครับ ท่านประธานครับ

ซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะสสเท่านั้นนะครับ
ยังมีสมาชิกพรรคอีกเป็นหมื่นๆคน
ที่จะได้รับผลกระทบจากการพูดส่อเสียดครั้งนี้

ผมไม่เห็นว่ามีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการอภิปราย
ว่าตกลงเราควรจะเดินหน้าการลงมติวาระสามของรัฐธรรมนูลหรือไม่ครับ

ไม่ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใช้สิทธิ์พูดพาดพิงกลับไปที่สวบางท่าน
เพราะส่วนใหญ่ท่านเป็นคนดีแบบเดียวกันเช่นเดียวกันครับ
ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ

เราเริ่มโจทย์ยังไง
คำตอบมันก็ตามมาอย่างนั้นนะครับ
เมื่อเราใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพกับเขาอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็ตอบกลับมาแล้วตอบกลับไปกลับมา

เขาก็รู้นะวุฒิภาวะแต่ละคน
เพราะฉะนั้นผมก็เตือนได้แค่นี้ว่าเราอย่าไปล่วงล้ำไปไกล
และถ้าเราไปเสียดสีอีกฝ่ายหนึ่งก็จะตามมา
ถึงขนาดว่าเขาหวังผลการเมืองอย่างไรนะฮะ
ผมชี้แจงตะกี้นี้ผมคิดว่าพอแล้วครับ

ท่านประธานเนี่ยไม่ได้วางตัวเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ โดยวันนี้ ท่านประธานเนี่ยนะครับบอกว่า แน่นอน ครับ
อภิปรายไม่สุภาพตรงไหนที่ไม่สุภาพครับ
ในเมื่อการอภิปรายในสภานั้นผมพูดเรื่องความจริงทั้งสิ้น
ความจริงคือ สมาชิกวุฒิสภานั้นมาจากการแต่งตั้งของสว สกสชนั้นไม่ จริงตรง ไหนครับประท้วงประท้วงเรื่องอะไรครับคุณ ธีรชัยครับ
ธีรชัยครับประท้วงเรื่องอะไร
ประเด็นอย่างนี้นะครับถ้าพูดความจริงแล้วไม่สุภาพ
แล้วถามว่าประเทศนี้จะพูดความจริงไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่มีใครบอกว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ
คำว่าสมาชิกวุฒิสภามาจากการแต่งตั้งคสชนั้นไม่สุ

ท่านประธานที่เคารพครับไม่ไม่ได้ครับท่านประธานครับ

ในส่วนของการที่ท่านพูดอย่างนี้ผมเสียหาย

ผมว่าคอสชมาจากการแต่งมาจากการแต่งตั้งคสชสวเนี่ยมันมันไม่สุภาพตรงไหนครับ
ครับเราไปพูดถึงสวลักษณะที่ไม่สุภาพนะครับ
ตรงไหนครับที่คำว่า แต่งตั้งคสชไม่ สุภาพตอนก็ ท่านอยาก

ทั้งตามรัฐธรรมนูลและความเป็น จริงก็เป็น อย่างนั้นธีรชัยฮะ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปอ่านคำอภิปรายของท่านดู

ไม่หรอกครับท่านท่านพูดท่านคนกล่าวว่าไม่สุภาพ

เพราะท่านต้องวางตัวเป็นกลางในการบัดหน้าที่

นอนครับครับต้องวางตัวเป็นกลางอยู่แล้วครับ

ประท้วงไม่ไม่มีเหตุผลในการที่จะประท้วงครับ

เพื่อจะได้งานของเราจะได้ไปข้างหน้าครับ

ท่านเสรีจบนะครับอย่าไป
ถือว่าพอแล้วที่ตัวต่อไปพอแล้วครับ

ครับนะครับ นั่งเถอะครับพอแล้วครับพอแล้วครับ

ที่หวังผลเพื่ออยู่บัญชีรายชื่อลำดับต้น
จะถอนได้ไหมครับ
ดี

หวังผลเพื่ออยู่บัญชีรายชื่อลำดับต้น

ไปพูดอะไรที่มันไปไกล

สมาชิกวุฒิสภาก็มีความรู้สึก

สิ่งที่พยายามจะว่าให้ร้ายวุฒิสภานั้น เนี่ยนะครับเสรีครับ

นะครับแต่ก็ด้วยความเคารพนะครับว่าเลิกซะเถอะครับ

แต่ถ้าคราวต่อไปนะครับถ้าพูดลักษณะเช่นนี้อีกเนี่ยนะครับ
ถ้าไม่จบก็ มันก็ขยายผลต่อไปนะครับ
ผมว่าเราเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันท่านเสรีเป็นสวนะครับ
ครับ เชิญนะครับ

ว่าถ้าไม่เลิกนะครับคราวต่อไปผมอาจจะพูดแรงกว่านี้นะครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมถอนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ผมเรียนว่าผมจะพูดในความเป็นจริง
ตามภาวะทางการเงินและตามกฎหมายยืนหยัดเพื่อ
โดยหลักแล้วเนี่ยเมื่ออภิปรายก็ต้องประธานอนุญาตนะครับ
ธีรชัยต้องอยู่มาพอสมควรแล้วผมก็เราได้เห็น แบบอย่างที่ดีแล้วนะครับ
แล้วก็ผมให้เขาถอนแล้วครับจบไปแล้วครับผมครับ

ในประเด็นที่มีการอภิปรายพูดถึงกันเนี่ยนะครับ
ประเด็นแรกนะครับ
ที่ขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านจุลินได้เสนอว่าให้ส่ง
เหมือนกับไปให้สารลำนูน
วินิจฉัยถึงอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ

ก็จะมีความชัดเจน ในเนื้อหา ที่อ่านดูแล้วเนี่ยนะครับ
เป็นที่เข้าใจได้ ไม่ต้องตีความ
ถ้าท่านประธานจะดู คำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญ ในหน้าที่สิบเนี่ยนะครับ
ในหน้าที่สิบนะครับจะมี ข้อความสำคัญ
ก็คือในการจัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่นั้นเนี่ยนะครับ
รัฐสภาไม่มีอำนาจ ที่จะไปทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แต่ไปในวรรคสองวรรคสามก็คือถ้าจะทำก็ต้องไปถาม

แต่ในส่วนของอำนาจของรัฐสภาทำได้แค่ไหน นะครับ
ในคำวิจัยสามนูลมีความชัดเจนครับท่านประธาน นะครับ อยู่
ในหน้าที่สิบดังกล่าววรรคแรกเนี่ย
ครับตรงกลางกลางครับ บอกว่ารัฐสภานะครับ

หมายความว่ารัฐสภาเนี่ยนะครับ

ทำได้แค่นั้นครับ แต่จะไปทำฉบับใหม่ไม่ได้
นี่หลักการอยู่ตรงนี้ก่อนครับท่านประธาน หลักการว่าทำไม่ได้ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพียงแต่ว่ามันมีคำอธิบายต่อมาในวรรค
ถัดมาอีกสองวรรคนะครับ ว่าถ้าหากว่าจะจะไปตัดจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นได้นั้นนะครับ
ต้องไปถามประชามติจากพี่น้องประชาชนก่อน แต่คำว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นเนี่ยนะครับ
ก็มิได้หมายความว่า รัฐสภาเนี่ยนะครับจะไม่ใช้อำนาจเอง
รัฐสภาเนี่ยนะครับ จะไปตั้งสสร ซึ่งมอบอำนาจให้คณะสสรนั้นเนี่ยนะครับ
ไปจัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่ โดยไม่ใช้อำนาจหน้าที่ของรัฐสภา
อย่างนี้ทำไม่ได้ ถึงแม้ว่าในวรรคสองในในวรรคสุดท้ายนะครับ
สองบรรทัดสองวรรคสุดท้ายเนี่ย จะให้เหตุผลนะครับ
ว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต้องไปถามประชามติก่อน
นั่นหมายความว่าต้องผ่านข้อความจากวรรคก่อนนี้ก่อนมาก่อนครับ
ว่าจะต้องมีกระบวนการเนี่ยนะครับ ในการที่จะมีรัฐธรรมนูญ
โดยสมาชิกรัฐสภาเท่านั้น นี่คือหลักสำคัญครับท่านประธาน
ถึงแม้ว่า ท่านจะ ชะลอหรือหยุด
ไม่ให้มีการลงมติในวาระสามนี้ไว้ก่อน แต่ผลที่ตามมาคืออะไรครับท่านประธาน
ผมดูมติที่ประชุมของท่านประธานเนี่ยนะครับได้มีการสรุปเอาไว้ นะครับ
ก่อนที่ท่านจะมีข้อความถามว่าฝ่ายนิติบัญญัติ
จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรต่อไปเนี่ยนะครับผมก็พยายามอ่านตรงนี้ นะครับ
ซึ่ง ในส่วนข้อเสนอดังกล่าวนี้นะครับก็พูดไว้ชัดเจนครับ
ว่าดังนั้นรัฐสภาจึงไม่อาจลงมติในวาระที่สามของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ได้
นะครับ เพียงแต่ว่ามันมีคำถามตามมานิดนึงครับ
ท่านประธานครับ ว่าถ้าหากว่าลงมติในวาระสามไม่ได้นะครับ
จะทำยังไงต่อไป จะลงมติในวาระสามไม่ได้เพราะว่า
สารรัฐมนูลได้วินิจฉัยแล้ว นะครับว่าอำนาจของการที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น
เป็นอำนาจเฉพาะของรัฐสภาเท่านั้น นะครับหรือเปล่า
หรือว่าจะทำลงมติในวาระสามไม่ได้ แล้วชะลอเพื่อไปทำประชามติก่อน
แล้วนำผลประชามตินั้นกลับมานะครับจะทำอย่างนั้นได้หรือไม่
ต้องกลับเรียนท่านประธานครับถ้าใช้กระบวนการของการที่จะ
ชะลอไว้ แล้วนำ เรื่องเหล่านี้ไปถามประชาชนว่าจะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญ
ฉบับใหม่ได้หรือไม่ มันก็จะย้อนกลับมาครับท่านประธาน
พอถามไปปั๊บสมมุติว่าประชาชนบอกว่าทำได้ ทำได้นั้นทำได้แล้ว
นะครับท่านก็ไปหยิบเอาร่าง ที่ผ่านวาระสองเนี่ยนะครับ
ขึ้นมาพินาต่อ อย่างนี้จะได้หรือไม่ผมว่าไม่ได้
ผมว่า คำวิจัยของศาลรัฐธรรมนูญมีความชัดเจนอยู่แล้วครับ ว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับ
ใหม่นั้นเนี่ยนะครับ เป็นอำนาจของสมาชิกรัฐสภาโดยเฉพาะ
ส่วนใน ร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านวาระสองไปนั้นท่านประธานดูนะครับ
ว่าร่างดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับ ได้มีการ ลงมตินะครับ
ลงมตินะครับ อยู่ในมาตราที่สองร้อยห้าสิบหกทับสิบเอ็ด
นะครับ ท่านดูนะครับในร่างดังกล่าวนี้ว่าไงครับ
ในร่างดังกล่าวนี้มาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับสิบเอ็ด บอกว่าเมื่อสภาร่างรัฐธรรมนูญจัดทำรัฐธรรมนูญเสร็จ
เสร็จแล้ว ให้นำเสนอต่อรัฐสภา วรรคสองบอกว่า
ให้รัฐสภาพิจารณาเพื่ออภิปราย แสดงความคิดเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวัน นับแต่วันที่ได้รับร่างรัฐธรรมนูญโดยไม่มีการลงมติ
นั่นหมายความว่าอะไรครับท่านประธาน หมายความว่ารัฐสภาไม่มีส่วนเลยครับ
ในการไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพียงแต่ว่า ในร่างมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับสิบเอ็ด นั้น
คงให้รัฐสภาอภิปราย เท่านั้นครับท่านประธาน นี่คือสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น
ว่าแม้ว่าจะนำร่างฉบับนี้นะครับไปสู่กระบวนการการทำประชามติ
ผลที่ออกมาก็คือ ไม่สามารถจะนำ ร่างฉบับนี้มาใช้ได้อีก
ตามคำวิจัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นนั้น
เป็นเรื่องที่สสรนั้นเขาไปจัดทำโดยไม่ผ่านรัฐสภา
มันก็เลยทำให้เห็นครับท่านประธาน ว่าในร่างฉบับนี้เนี่ยนะครับ
ถึงแม้ว่าจะส่งไปทำประชามติอย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะกลับมาแล้วก็ตาม
ก็ไม่สามารถที่จะนำมา ดำเนินการต่อไปได้
ผลที่ออกมาคืออะไรครับท่านประธาน ท่านจะเรียกว่า
รัฐมนูลฉบับนี้ ไม่สามารถจะดำเนินการต่อไปได้
หรือ ท่านจะ บอกว่าตกไป ความหมายนี่คือไม่ได้ต่างกันเลยครับ

กรุณารักษาเวลาด้วยครับ ครับท่านประธานครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปแล้วครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ตามที่ได้กราบเรียนท่านประธานแล้วครับว่า ญัตติที่ท่านสมชายเสนอเนี่ยนะครับ
ถึงแม้จะมีถ้อยคำคำว่าตกไป นั่นหมายความว่าอะไรครับ
หมายความว่าการลงมติร่างรัฐธรรมนูญในวาระที่สามเนี่ยนะครับ
ลงไม่ได้ นะครับแต่การลงไม่ได้ดังกล่าวนั้นเนี่ยครับ เกินไป
จะต้องมีเหตุผลว่ามันขัดกับคำวิจัยของศาลรัฐธรรมนูญที่สี่ทับสองห้าหกสี่
หรือไม่นะครับนี่คือผลที่ตามมาครับ
เพราะฉะนั้นจะใช้ถ้อยคำอย่างที่ท่านสมชายพูด หรืออย่างที่ผมอภิปรายเนี่ยนะครับ
มันก็คือมีความหมายเดียวกันดังนั้นครับท่านประธานครับ
เพื่อให้ปัญหาในส่วนที่ท่านสมชายเสนอไว้เนี่ยนะครับ หมดไป นะครับ
ผมขอหาลือแล้วกราบเรียนท่านประธานนะครับ
ขอเสนอ เป็นยติ เพื่อปรับปรุงถ้อยคำของท่านสมชาย นะครับ
โดยเป็นการเสนอยติตามข้อบังคับข้อสามสิบสองวงเล็บหนึ่งด้วยวาจา
นะครับถ้ามีผู้รับรองสิบคนเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำได้
เพื่อขอให้ที่ประชุมนะครับมีมติไม่ให้มีการลงมติ
ร่างรัฐธรรมนูลในวาระที่สาม โดยเหตุผลว่า
เป็นการขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นะครับผมขออนุญาตเสนอเป็นยติดังกล่าวนี้
เพื่อปรับปรุงถ้อยคำของท่านสมชายแสวงการให้ชัดเจนขึ้น
ขอผู้รับรองด้วยครับ ครับ ขอรับทราบการปรับปรุงมตินะครับ
ครับขอบคุณนะท่านประธานครับ ครับผมครับ
ที่ที่เรียนเตือนเพราะว่าประเด็นมันซ้ำนะครับ